คุณผู้ชมครับพาไปที่จังหวัดสุราธานีกันหน่อยที่นั่นเขามีอาชีพดีอาชีพเด็ดที่มันสามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดีเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว
ซึ่งเขาทำอะไรผมอยากให้ไปดูภาพกันก่อนครับ
ไปดูภาพบ้านหลังนี้ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยทรายอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานี พาสมัครพรรคพวกไปเลย
แก๊งนี้ไปกันที่นี่เพื่อที่จะไปเรียนรู้จากศูนย์การเรียนรู้การเพาะเลี้ยง ปลาเม้ง

ปลาเม้งเขาบอกว่าเป็นปลาที่สร้างรายได้ ปลาเมง ปลาเมงหรือปลาเม้งอืม
ปลา เมงปลา เมง ถ้าเม้งถ้าเม้งอะ ถ้าเม้งนี่แสดงว่าโมโห
แต่นี่คือปลาเมงครับปลาเมงเนี่ยนะครับเป็นปลาน้ำจืดตามธรรมชาติที่มีขนาดเล็ก
รูปร่างหน้าตาของเขาจะคล้ายกับปลาดุก
อ๋อ เดี๋ยวจะ ผมเลย
ร่างหน้าตาจะคล้ายปลาดุกแต่ว่า

จะเล็กกว่าบางคนนึกภาพไม่ออกคุณผู้ชม
ว่า ตัวเล็กกว่าปลาดุกแล้วหน้าตาเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ อ๋อเขาเรียก
ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตบางทีมันก็จะทำปากเบี้ยวบ้าง

นิ่งบ้างบางทีโวยวายบ้าง
บางทีเอียงซ้ายเอียงขวา
ถ้านึกหน้าตาของปลาเม้งปลา เม้งที่ คล้ายๆปลา ดุกไม่อ อก ปลาเมงค่ะ Wow, nice.

นี่คือปลาไหลค่ะ ไปเลี้ยง
นี่ตัวจริง รายได้ดี
ขอบคุณสองสาวที่ให้ความรู้นะครับ
ไปดูเรื่องราวกันต่อครับสำหรับเจ้าปลาเมงเนี่ยนะครับ
คือปลาชนิดนี้เนี่ยมันก็ตัวโตได้เมื่อตัวของมันโตเต็มที่
ขนาดมันจะเท่าหัวแม่มือ เนื้อเนี่ยมันจะออกมาเป็นเส้น
เหนียวแล้วก็มีความแน่นสำคัญคือรสชาติมันมีความหวาน
มันอร่อยสามารถนำมาปรุงอาหารได้ทั้งแบบสดและแบบแปรรูปนะครับ
ไปถามผู้ใหญ่บ้านก็คือคุณลุงกิติศักดิ์นาคกุลนะครับ
ซึ่งสมัยหน้าแกจะเป็นกำนันแล้ว

ผู้ใหญ่ก่อน ยังเป็นผู้ใหญ่อยู่ แซวเล่น นี่คุณลุงกิติศักดิ์แกเล่าว่า
แกเนี่ยนะครับเป็นผู้ริเริ่มนำปลาเมงมาเลี้ยงร่วมกับประมงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
จนสามารถขยายพันธุ์ได้สำเร็จ
แล้วมาต่อยอดถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้าน
คือการเลี้ยงปลาชนิดนี้มันก็ไม่ใช่ว่างานง่ายนะ

มันต้องเลี้ยงเนี่ยใช้เวลานานอยู่สักประมาณสิบแปดเดือน
เดือนนี้ปีครึ่งนะครับแต่เมื่อสามารถนำมาขายได้แล้วราคามัน
แพงก็ถือว่าคุ้มกับการลงทุนเพราะว่าถ้าขายกันแบบสดจะขายได้กิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาท
ขายสดให้ได้ราคาแบบนี้
ชาวบ้านเคยคิดต่อยอดด้วยการนำไปแปรรูปด้วยนะ

มันก็คือปลาย่างแห้งนั่นแหละ
ที่เอาไว้ใส่ แกงเลียง อะไรแบบนั้น
ทำน้ำพริกก็ได้ ทำน้ำพริกก็ได้ แล้วพอแปรรูปแบบนี้มันเพิ่มมูลค่าได้เยอะเลย
กลายเป็นกิโลกรัมละ สองพันห้าร้อย บาท
กิโลนึงนะ ใช่
ผมก็เลยมาแนะนำดูเผื่อคุณผู้ชมคนไหนสนใจอยากจะมีรายได้เสริม
หรืออยากจะลองทำดูให้เป็นรายได้หลัก
ก็ไปที่นี่นะครับศูนย์การเรียนรู้การเพาะเลี้ยงปลาเมงครับ
เขาบอกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกด้วย

เป็นไอเดียดีนะคุณผู้ชมต่อยอดจากสิ่งที่เราทำอยู่
แล้วก็สร้างแบบรายได้เพิ่มได้ด้วย